นี่คือคำถามของคุณฟุ๊กค่ะอุปกรณ์งานก่อสร้าง
คุณฟลุ๊กคะคุณมีเวลาหกสิบวินาที
ถ้าทำได้ครบได้ถูกต้องนะคะ
มีสิทธิ์คว้าเงินรางวัลสูงสุด สามหมื่น บาทค่ะ

แต่ว่าสิ่งที่อยากให้รู้คือ
คุณคะราคาตั้งต้น
และราคาบุ้งกี่อยู่ที่

คิดว่าจะมีอะไรถูกกว่าสี่สิบบาทไหมคะ?

และราคาตลับเมตรอยู่ที่
จาก สี่สิบ โดดมา เก้าสิบห้า เลยค่ะ

เอาล่ะคุณฟุ๊กคึกคักหน่อย

เดี๋ยวเมื่อกี้คุณก็บอกว่าตลับเมตร

อีกเป็นจิตวิทยาของคุณหรือเปล่าคุณฟุ๊กจำได้หรือเปล่า
คุณสลับกันวินาทีสุดท้ายเลยนะระหว่างตลับเมตรและตะปูถูกไหมฮะ
เหลืออีกสิบห้าวินาทีจะเปลี่ยนไหมจะเปลี่ยนไหมคะ
เปลี่ยนไหม เปลี่ยนอีกไหม

มาดูกันซิว่าสิ่งที่คุณสลับจะส่งผลยังไงกับคุณบ้าง
ขอให้ตะปูแพงกว่าตลับเมตรค่ะขอให้แพงกว่าเก้าสิบห้าบาทค่ะ
และตะปูราคาอยู่ที่
และราคาตะปูกล่องนี้อยู่ที่เจ็ดสิ
ถ้าไม่สลับนะ ได้เลยอะ
แต่ว่าอันนี้ค่ะเรียบร้อยนะคะสำหรับโบนัสไม่ได้ไป
แต่ว่าตอนนี้ยังสะสมเท่าเดิมนะ ห้าพัน บาทค่ะ

ต่อมาค่ะค้อนจะต้องแพงกว่าเก้าสิบห้าบาท

โอ้โหห้าสิบห้าสิบครับตอนนี้ หวั่นไหวไหม?
ใช่หวั่นไหวครับหวั่นไหวกับค้อนครับ
ให้ค้อนแพงกว่าเก้าสิบห้าบาท
และราคาค้อนอยู่ที่
แพงกว่า

เงินสะสมยังเท่าเดิมค่ะ
ลุ้นกันในข้อสุดท้ายนี้ค่ะ
สีทาภายในกระป๋องนี้จะแพงกว่าเก้าสิบห้าบาทหรือเปล่า
ถ้าแพงกว่าจะทำเงินเพิ่มได้อีก ห้าพัน บาท
และราคาสีทาภายในอยู่ที่

สีทาภายในนะคะเป็นสินค้าที่ราคาแพงที่สุดค่ะ
เรามาดูเฉลยการเรียงลำดับราคาที่ถูกต้องกันสักหน่อยดีกว่าครับ
อุปกรณ์ก่อสร้างที่มีราคาต่ำที่สุดในห้าชิ้นนี้คือ
บุ้งกี่ราคาสี่สิบบาท
และชิ้นที่ราคาสูงที่สุดคือ
สีทาภายในราคาหนึ่งร้อยห้าบาทนั่นเอง
ซึ่งคุณฟลุ๊กเรียงถูกไปสามลำดับ
เก่งจริงๆเลย
ไม่ธรรมดาเลยต้องยินดีกับนายแบบหนุ่มหล่อคนนี้ด้วยนะคะ
เพราะว่าถูกสองข้อนะคะสะสมไปเลยค่ะ
แม้ไม่ได้โบนัสแต่คุณฟลุ๊กก็รับเงินรางวัลกลับบ้าน
บาทไม่น้อยเลยล่ะครับ
และตอนนี้เราไปต่อเนื่องความสนุกกับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
คุณผู้ชมที่รักคะสำหรับนักช็อปคนต่อไปของเรานะคะ
รู้สึกปิติมากที่ได้เจอกับน้องเขาคือเหมือนแบบ
เหมือนพี่น้องฝาแฝดที่พัดภาคจากกันมาเลยอะค่ะ
ดีใจเหลือเกินที่ได้พบกันสักทีค่ะ

ญ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

ก็ตอนนี้ก็ยังเต้นอยู่

ลำไยไหทองคำค่ะ จริงๆถามว่าช็อปเก่งไหมก็เก่งนะคะพี่เป๊กแต่ต้องอ ปกติช้อปปิ้งเก่งไหมคะ
ที่ตรงกับสิ่งที่แอมแบบว่าชอบช้อปปิ้งกันแล้วกันนะคะเข้าสู่
แข่งขันกันเลยค่ะคำถามคือของชิ้นไหนราคา
ใครอะใครอะ
ใครอะ เจ๊ ถามจริงเจ๊

เหมือนปลาสวายหน้าวัดมาก

เจ๊โยนขนมปังลงมาเลย

ทีมงานบอกว่าให้อยู่แต่ตรงนี้ห้ามเดินไปตรงนั้นเลยตรงนั้นน่ากลัวมาก

เด้

สภาพเราเนี่ยเอาถั่วเขียวใส่หลอดเป่าก็ล้มแล้ว

แอมถ้าไม่เดินไปตรงนู้นร้องเพลงแล้วเต้นอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ฟังเบิงอยู่เด้อนะ อะไม่ใช่ค่ะคนละเพลง

นี่ก็เต้นไม่ดูจังหวะเลย

เอาเพลงหนูเอาเพลงหนู เพลงหนูเพลงหนูอะเดี๋ยวให้หนูร้องไปด้วยเต้นไปด้วยอะ
มาลองจับเบิงเด้อค่ะ มาลองเบาเบิงเด้อค่ะ
มาลองมักเบิ่งเด้อหักแล้วไอสิตีตีตี มาหักกัน

เขาให้ฟังเพลงดูท่าเต้น

อิจฉาน้องอะก็น้องหุ่นดีอยากจะมีหุ่นแบบนั้นบ้าง สายยันมาแล้ว

อยู่นี่เองในแหลมทอง ครับ

นี่มันหลบอยู่ตรงนี้ทำไมไม่เข้าโรงเรียน

คุณครูนุ้ยเข้ามาตามนักเรียนถึงในร้านเรา
งานนี้มีคนโดนฟาดแน่
แน่ แต่ตอนนี้ขอพักสักครู่ช่วงหน้า
มาสนุกกันต่อกับแกงป่วนด้วนราคา